ครับ คุณผู้ชมคะ ขับรถขับราเน้นย้ำให้เพิ่มความระมัดระวัง ถ้าเกิดว่าไม่ชินเส้นทางอันนี้ยิ่งต้องระวังใหญ่เลย อย่างอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นเนี่ยที่จังหวัดสุรินทร์นะ เราให้คุณผู้ชมดูตั้งแต่ช่วงพาดหัวข่าวเลยอะเห็นสภาพรถแล้วไม่คิดว่าเธอจะรอดจริงๆ ผู้หญิงคนหนึ่งอะค่ะ ขับรถไปแล้วชนต้นไม้ ดูสิ รถพลิกคว่ำแล้วก็ไปตครับ ใช่ครับครับ กถนนนะคะเธอน
ก็พอให้การได้นะ บอกว่าเมื่อค่ำวันจันทร์ที่ผ่านมา เธอก็ขับรถมาตามถนนเส้นนี้ผ่านบ้านตาเกาพาชื่น ไปยังผามะนาว ตรงนั้นน่ะมันเป็นทางลัดเข้าอำเภอกาบเชิง
ทางมันเปลี่ยวเธอก็ค่อยขับเลาะไปตามป่า
ชินเส้นทางค่ะเกิดอุบัติเหตุตกลงไปในที่นาข้างถนน
แล้วสลบอยู่ในรถคุณผู้ชมมารู้สึกตัวอีกทีหนึ่งตอนเช้า
พยายามจะช่วยเหลือตัวเองตะเกียกตะกายออกจากรถมานอนอยู่ด้านนอก
แล้วก็พยายามจะขอความช่วยเหลือจนมีคนผ่านมาเห็นแล้วก็แจ้งตำรวจนะคะ
ตำรวจบอกแบบนี้บอกว่าได้รับแจ้งเหตุช่วงหัวค่ำนะ
แต่ตอนที่คนนั้นเขาโทรมาแจ้งเนี่ยไม่รู้ว่าเป็นใครนั่นแหละ
สัญญาณโทรศัพท์เนี่ยมันเหมือนขาดขาดแล้วมันก็หายไปเลย
เจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูทรกาบเชิงเนี่ย
เขาได้ข้อมูลมาก็เลยรีบออกตรวจตามเส้นทาง
แต่ไม่เจอผู้ประสบอุบัติเหตุแล้วมันดึกแล้วอะค่ะมันมืดแล้ว
เจ้าหน้าที่เขาก็เลยยุติการค้นหานะคะ
ตอนนี้ล่าสุดเนี่ยอาการเธอปลอดภัยแล้วนะคะ
เธอสามารถที่จะพูดจาได้แต่ก็ยังอ่อนเพลียอยู่
ไม่สามารถที่จะลุกเองได้เพราะว่าหัวแตกอะเนอะ
ก็ยังปวดหัวอยู่ยังปวดตามเนื้อตามตัวอยู่
แล้วเธอก็บอกด้วยนะคะว่าสาเหตุที่ขับรถตกถนนเนี่ย
เนื่องจากรถเธอไปชนกับกิ่งไม้แห้ง
แล้วก็เสียหลักไปชนกับต้นไม้ข้างทาง
ตกลงไปข้างทางตรงนั้นนะคะมันเป็นแอ่งลึก
แล้วรถเนี่ยนะหมุนพลิกหลายรอบเลย

แล้วก็มองเห็นกระจกหลังมันแตกละเอียดเลยค่ะ

หลังจากนั้นก็ตั้งสติควานหาโทรศัพท์ที่มันอยู่ในรถ
แต่ตอนนั้นเธอรู้สึกว่าหน้ามืดไปแล้ว
ลุกไม่ขึ้นก็เลยนอนรอด้วยความหวังว่าเมื่อไหร่จะมีคนมาเจอ
แล้วเธอก็ไม่รู้ด้วยนะณวินาทีนั้นน่ะ
ว่าจะต้องนอนรอขอความช่วยเหลือไปอีกกี่วัน
แล้วช่วงที่เกิดเหตุสิ่งที่เธอบอกว่าได้ยินเสียงคนนะ

แต่มาเดินดูเฉยไม่ได้ส่งเสียงตะโกนเรียกเธอ

คือคนที่โทรแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจให้มาตรวจสอบ

ทีนี้หลังจากนั้นก็มีตำรวจแล้วก็กู้ภัยออกมาตามหา

ก็เลยยกเลิกการค้นหาจนมีคนมาเจอตอนเช้านี่แหละ